หนึ่งนะครับก็มีรถฟอร์จูเนอร์นะครับ
เขาบรรทุกเจ็ดสกีนะคุณ
จะเอาไปเล่นในทะเลนะครับ
และถึงเวลาเจสสกินเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะเอากลับขึ้นมาบนชายหาด
ทีนี้ครับรถฟอร์จูเนอร์คันนี้จมทะเลเลย
เพราะว่ามันดึงเจสสกีไม่ไหว

ให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะรถฟอร์จูเนอร์สีขาวนะครับ
ก็จมลงไปในทรายริมชายหาดไปเรื่อยเลยนะฮะ
โดยมีคนพยายามที่จะคอยดันไว้นะ
ดันให้ขึ้นมาจากชายหาดแต่คุณว่ามันดันยากไหม?
ไม่ได้สิคุณ ดันยากนะครับ
แล้วก็คนขับรถพยายามเร่งเครื่อง
โอ้โหจนควันดำออกมาเลย
คุณคือทรายมันพอมันเจอน้ำทะเลด้วยมันก็ยวบลงไป
ยิ่งเร่งมันยิ่งดูดมันยิ่งดูดรถจมลงไปเรื่อยนะฮะ
สุดท้ายได้รถกระบะของชาวบ้านสองคัน

ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของเจ้าของรถ

ทีนี้หลายคนอยากจะรู้แล้ว
รถฟอร์จูเนอร์คันนี้ลงไปที่ชายหาดทำไมนะครับ

คือเจ้าของรถพาครอบครัวมาพักผ่อนที่หาดเจ้าสำราญที่เพชรชบุรีแห่งนี้
ก็ได้บรรทุกเจ็ดสกีมากับรถด้วยนะครับ
อย่างที่เห็นเลยเขาลากมาแบบนี้นะครับ
วันเกิดเหตุเขาก็ขับฟอร์จูเนอร์ลากเจ็ดสกี
เพื่อจะไปลงน้ำทะเลตามปกติแล้วครับ
ทีนี้ก็เอาเจสสกีลงไปเล่นน้ำเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมีภาพนะตอนที่เห็นเจ็ดสกีลงไป
นี่โลดแล่นอยู่บนน้ำนะครับก็เรียบร้อยแล้ว

เดี๋ยวเอารถฟอร์จูเนอร์ลงชายหาด
แล้วก็ไปเกี่ยวเจ็ดสกีขึ้นมา
แต่ปรากฏว่าคุณมันจมไปหมดเลย
เจ็ดสกีทั้งรถฟอร์จูเนอร์แบบนี้
นี่หนูน้อยคนนี้ก็เป็นเด็กในครอบครัวเป็นคนในครอบครัวแหละฮะ
ก็บอกโอ๊ยรถจมแล้วรถจมแล้ว
นะฮะนี่แหละครับก็นำให้คุณผู้ชมได้ดูกัน